ในเกมรอบรองชนะเลิศฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียช่วงค่ำวันนี้ค่ะ
ก็จะลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายที่อัลคาราเมฟริล
ก่อนที่จะพบกับออสเตรเลียแชมป์กลุ่มบี
ศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด รอบรองชนะเลิศค่ะ

ทั้งกองหลังกองกลางแล้วก็กองหน้านะคะที่จะขาด
รันดาสุชวนีนินธรรมรงดาวยิงลูกครึ่งอเมริกัน
ที่กลับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยให้จบชั้นปีที่สาม
รวมถึงดวงนภาษีตลากองหลังวารุณีเพชรวิเศษแบ็คขวา
แล้วก็อรไทยศรีมณีมิดฟิลตัวรุก
แต่ว่าก็ยังกัดฟันเล่นจนครบสามนัด
ก็เลยเป็นโอกาสค่ะที่นักเตะตัวสำรอง
จะได้พิสูจน์ตัวเองนะคะว่าสามารถรับมือกับเกมใหญ่ได้ดีแค่ไหนค่ะ

ออสเตรเลียเขาเป็นบอลที่แข็งแรงแล้วเขาเล่นบอลเร็ว
แล้วก็พยายามแก้ไขคือเราจะทำไงให้เขาเล่นบอลได้ช้าที่สุด

อยากลงไปเล่นอยู่แล้วค่ะมันเหมือนเราเราไม่ได้เจอเกมนาน
เหมือนเราซ้อมมาเชื่อว่านักกีฬาทุกคนอยากลงไปสัมผัสเกม
อยากลงไปช่วยทีมแล้วอยากเล่นแล้วมันก็
มีเขาเรียกอะไรมีเป้าหมายว่าเราได้ไปบนโลกแล้วเราก็
อยากเป็นส่วนหนึ่งของทีมประสบผลสำเร็จค่ะ
ค่ะพวกเราก็มีความพร้อมตั้งแต่มาแล้วค่ะ
ก็ถึงเราจะได้ไปบอลโลกแล้วแต่พวกเราก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ
ก็สู้เต็มที่ค่ะไม่ว่าจะได้ลงหรือไม่ได้ลง
ทุกคนพร้อมที่จะสู้ค่ะ
โดยการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด
รองชนะเลิศที่ทีมชาติไทยจะเจอกับออสเตรเลียนะคะ

ทุ่มสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยค่ะ